ฝนนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับหน้าฝนนะครับครับ

กลางทุ่งนาไม่ใช่อะไรครับ

เป็นบอกว่าอาหารดี

เก็บปูดำขยำปูนา

จับอันนั้นจับ นะครับ
กลุ่มเด็กนะครับถือคู่ถังกระมังหม้อ

พวกเขากำลังช่วยกันหาปูนาครับ

อย่างน้ำพริกผัดปูนาสมุนไพร

เมนูขึ้นชื่อของโรงเรียนบ้านดอนม่วง

จังหวัดนครราชศรีมาที่ช่วยสร้าง

ปูนาที่เห็นอยู่ในถังแบบนี้แหละครับ

การโรงเรียนบ้านดอนม่วงเล่าว่า
ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุญเดช
หลวงราชการที่เก้ามาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา
รวมทั้งออกแบบการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
โดยเฉพาะการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว
ซึ่งในช่วงหน้าฝนแบบนี้มีปูนาชุกชุมมากครับ
จึงมีแนวคิดว่าน่าจะทำเมนูออกมาเสร็จปั๊บ
ก็เลยเป็นเมนูอาหารจากปูนาและนำไปประยุกต์เข้ากับกิจกรรม
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โขกเข้าไปโขกเข้าไปโขกเข้าไปนะครับ ค่ะ
อร่อยนะครับฟังเสียงสักหน่อยนะครับ
เราก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนะคะส่งเสริมให้เด็กๆได้
ศึกษาธรรมชาติบริบทในชุมชนว่าเราจะเอาวัตถุดิบอะไรมาต่อยอดนะคะ
ก็เลยศึกษาเกี่ยวกับบริบท
นะคะแล้วเด็กก็เสนอว่าเอาปูนานะคะมาทำน้ำพริกผัด
ตอนแรกก็ดำเนินการในการลองผิดลองถูกก่อนนะคะ

ซึ่งเป็นการต่อยอดในชุมชนก็คือเด็กมีรายได้ระหว่างเรียน

ผู้บริการโรงเรียนบ้านดอนม่วงบอกว่า
ปูนายังเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกและหาง่ายตามธรรมชาติ
ส่วนเมนูน้ำพริกผัดปูนาสมุนไพร

ในราคากระปุกละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาท
ทำให้นักเรียนมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว
และเป็นการเพิ่มทักษะในด้านอาชีพอีกด้วย
เป็นการสร้างแบบว่าเด็กสามารถไปประกอบอาชีพได้เลย

ปูนาเยอะครับปูนานะครับถ้าที่ไหนไม่มีสารพิษ
ไม่มีจุดที่บอกว่าปูอยู่ไม่ได้นะครับเขาจะมา ครับ อ่าคือ
เหมือนว่าไร่นาไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรต่างปูจะเยอะใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นเลยครับ บางที่นะครับมีสารพิษเยอะ
เขาก็จะไม่อยู่แล้วก็บ้านไหนที่แบบไม่ใช้สารพิษ
ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเขาจะไปหลังนั้นเลยนะ
ไปครอบครัวนั้นไปไล่ไปทุ่งนาที่นั่นเลยแบบนั้นเลยนะฮะ
นี่เอามาทำได้หลายอย่างนะหลายเมนูนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เห็นกิจกรรมแบบนี้เป็นห้องเรียนขนาดใหญ่
ที่เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือทำจริง